ทีมชาติไทยรับแข้งกับทีมชาติชั้นนำระดับ
เอเชีย จอร์แดน ยู เอ อี และซีเรีย

ณสนามราชมังคลากีฬาสถาน
จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ร่วมจารึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปด้วยกัน
เชียร์ทีมชาติไทย เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง